ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งนะ

ก็ใช้เวลาวันหยุดวันแรงงานแห่งชาติ

ทีนี้ไปดูวินาทีชีวิต ค่ะคือชาวบ้านเขาแจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็บุกไปถึงวงเลยครับไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
มันเมื่อยยายจะแล้วนะครับ
โอ้ยยายสารยายอะ
เนี่ยฟืดไปเนี่ยวิ่ง ภาพข่าวคลาสสิกค่ะจับวงพนัน
อย่างเงี้ย มันวินาทีชีวิตจริงนะ
เนี่ยครับตำรวจสพนาศรีนวลที่อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหา
แจ้งจากชาวบ้านเนี่ยว่ามีคนลักลอบเล่นการพน
บ้านหนองคูหมู่สามตำบลนาศรีนวลอยู่กลางหมู่บ้านเลยก็เลยไปครับ
รถจอดเท่านั้นแหละก็เป็นภาพอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น

อ่าเข้าป่ากล้วยก็มีเข้าบ้านก็มี
บางรายเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปถึงตัวนะ ค่ะ

ทั้งหลายทั้งแหล่เงินสดในวงก็สองร้อยยี่สิบบาทชาวบ้านเขาแจ้งมาครับบอกว่าโอ้โหเล่นกันประ
ลูกหลานเขาก็เบื่อพี่พ่อแม่ปู่ย่าตายยายหายไปไม่ไปไหนหรอก
ขอเงินแล้วก็ไป วงไพ่เล่นไพ่ อาจจะนิดนิดหน่อยหน่อย
อาจจะไม่เยอะแต่ทีนี้มันทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็เสียเงินทุกวัน
ค่ะซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าค่ะเอาแบบถูกต้องตามกฎหมายค่ะ